สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกระแสอย่างมากในช่วงนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ท้าเวสวรรณแห่งวัดจุลามณีที่จังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนที่แห่กันมากราบไหว้
จนเกิดเป็นกระแสรถติดยาวเป็นกิโลแล้วทำไมคนถึงมุ่งตรงไปที่แห่งนี้
ตามตำนานเขามีความเชื่อกันอย่างไรเราไปถามผู้รู้อย่างหมอไก่พอพาทินีกันดีกว่าครับ
ตามตำนานท้าเวสุวรรณท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าการขายนะคะ
และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญค่ะคอยบริจาคทานให้กับผู้ยากไร้อยู่เสมอนะคะ
ด้วยเหตุผลนี้เองนะคะท้าวเวสสุวรรณท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ที่คอยโดนบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคมีทรัพย์นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณในด้านอื่นๆได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการค้าการขายแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก
คุณก็ยังสามารถขอพรกับท้าเวสวรรณได้ด้วยค่ะ
อย่างนี้นี่เองและช่วงต้นปีแบบนี้
รายการเศรษฐีป้ายแดงและน้องใบตองจะพาทุกคนไปหมู่ให้ปังปังปังต้อนรับปีใหม่
กันที่วัดแห่งนี้เพื่อสัมผัสแรงศรัทธาและพาไปไหว้พระขอพรองค์ท้าเวสสุวรรณกันถึงที่เลยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะมาถึงวัดจุฬามณีแห่งนี้แล้วนะคะ แต่หลายๆคนบอกว่าอ้าวทำไมไม่พาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเราได้ไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณอย่างแน่นอน
แต่ว่าช่วงนี้เราต้องมาดูเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของวัดจุฬามณีกันก่อนนะคะ
และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้ของเราก็คือนี่เลยค่ะพี่เจ๋งค่ะสวัสดีพี่เจ๋งค่ะ
พี่เจ๋งคะที่ที่เราอยู่ตรงนี้คือ
และไฮไลท์สำคัญ ในโบสถ์อุโบสถหลังนี้นะครับ ค่ะ
คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง

อันนี้ คือ เย็น มาก อะ ที่เรานั่งกันเย็นๆ อากาศร้อนๆ นะพื้
เหมือนหินอ่อนแต่ว่าทำไมเป็นสีเขียวอะคะ
เป็นหินอ่อนหยกนะครับ

เนี่ยนำเข้าสินค้านำเข้า

ในโบสถ์นี้นี่สำคัญเลยนี่

ศิลปะแบบสุโขทัยปางมารวิชัย

ในอดีตก่อนที่จะมีองค์ท้าเวสสุวรรณ
ชาวบ้านก็เคยมากราบไหว้

ส่วนมากมาขอพรแล้วให้หายเจ็บหายป่วย
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแค้วคลาดปลอดภัย

และสรีระสังขารองค์หลวงพ่อเลื่อน

ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวสถานที่ต่อไป
เราจะไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องกันค่ะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดจุลามณีแห่งนี้นั่นก็คือ
สาลาเรือนไทยไม้สักหลังนี้นี่แหละครับ
เขาบอกว่าต้องเข้าไปไหว้อดีตเจ้าอาวาสพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่มรณภาพไปแล้วแต่สรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย
เชื่อกันว่าใครที่มากราบไหว้
จะเกิดซีริมงคลกับตัวเองนั่นเองล่ะครับ
คนที่รู้จักวัดจุลามณีในยุคก่อน
ท่านเจ้าวาดปัจจุบันก็คือองค์หลวงพ่อเนื่องนี่แหละ

วัตถุ มงคล ต่างๆในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยวัตถุมงคล ค่ะ
จะสังเกตว่าสาลานี่สวยงามมาก
ขอทราบได้ไหมคะ มูลค่ายังไงบ้างคะ?
เป็นสาราเรือนไทยไม้สักทองนะครับ

ต่ำต้องมีถึง สองสามร้อยล้าน

เพื่อให้สมแห่งเกียรติแห่งองค์อดีต
ท่านเจ้าวาดก็คือองค์หลวงพ่อเนื่อง

ซึ่งในสาราไม้เรือนนี้
มีไหเอาไว้ให้ล้วงด้วย อ๋อ

เอาไว้เสี่ยงเสี่ยงเล็กน้อย ซึ่งพี่เจ๋งไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เพราะว่าหนูทำการเสี่ยงไปเรียบร้อย แล้ว อ๋อ ไวนั้นเนี่ยเป็นคนไว
ไวมากค่ะเรื่องอย่างนี้เราช้า ไม่ได้ ค่ะ แต่โชคลาภดูเหมือนไม่ค่อย แปลว่าชอบ โชคลาภ
ชอบเราแต่ว่าขอหลวงปู่เนื่องแล้วค่ะ แหมเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่เคยรีรอเลยนะน้องใบตอง
และแล้วก็มาถึงสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้

ว่าแต่ที่นี่นะครับมีองค์ท้าเวสวรรณตั้งสององค์

แต่เดิมเนี่ย ที่นั่นคือศาลแรกองค์เนี้ย ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นศิลปะแบบปูนปั้นเนี่ย นะครับคือปั้นโดยศิลปินแห่งชาติ ค่ะ

แต่องค์นี้บางคนงงไหมเอ๊ะทำไมยักษ์ไม่ยืนอย่าง นี้ เราไม่รู้ใช่ ปกติ
บางคนสงสัยว่าท้าเวสุวรรณตกลงเป็นหน้ายักษ์หรือยังไงคะ?
นี่ก็คือปางจตุมหาราธิกาเขาเรียก ว่าปางพรหม ค่ะ
องค์นี้คือผู้ที่ให้ทุกอย่างแต่ทางองค์นู้นนะครับ ด้านด้านในนะ ด้านใน ค่ะ

ก็คือหลายคนจะจำภาพองค์ท้าเวสุวรรณเป็นยักษ์ถือกระบอง
ใช่ถูกต้องถูกต้ององค์ด้านในก็เลยได้รับความนิยมมี
เพราะว่าเออหนึ่งบรรยากาศดีทั้งหลังวัดแล้วหลังพระอุโบสถถ่ายรูปมันสวย
ทุกวันนี้ทุกคนเน้นความสวยงาม นะครับองค์ด้านในนี่นะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ มีการขอโชคลาภแบบที่ผมยังไม่รู้มาก่อนเลยนะ อ้าวเหรอคะ
เขามีถุงทรัพย์ใช่เขาเอากระเป๋าตังค์ใส่ทอง

อันนี้เขาลง TikTok กันผมยังงงนะไม่เคยทำเลย
ก็บอกต่อกันปากต่อ ปาก ค่ะก็ ตรงนี้ค่ะ ใช่ ปากต่อปาก ส่วนที่ตรงนี้ ก็จะมีกระจกเห็นไหมฮะตรงนู้น
การที่เนี่ยองค์ท้าวเวสสุวรรณมีคันฉ่องนี่มันมีความหมายไหมคะ?
คันช่องเนี่ยอันนี้ท่านเจ้าวาดบอกว่าเหมือนตัวเรา ได้เข้าไปอยู่ในคันช่องท่าน
ท่านก็ได้รับทราบว่าเราเนี่ยมาเคารพนบไหว้ท่าน
เหมือนเป็นกระจกสะท้อนเหมือนท่านถ่ายรูปเรา ถ่ายรูปเราเก็บไว้
ว่าเราได้อธิษฐานและขอให้สำเร็จแบบนั้น
เข้าใจอย่างทองแท้ถึงแม้จะมีสององค์แต่ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเหมือนกันครับคุณผู้ชม
แต่อีกเรื่องที่ยังคงสงสัยนั่นก็คือ
ทำไมต้องเป็นดอกกุหลาบสีแดงด้วยล่ะครับ
กุหลาบแดงเนี่ยเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของคนจีน
เป็นสีแห่งการเคารพนบไหว้สีความศักดิ์สิทธิ์ สีมงคล สีมงคล

ก็เลยใช้กุหลาบแดงขออะไรมันจะได้แรง
เขาเรียกว่าสีแห่งความรุนแรงสีร้อนแรง

ขออะไรปุ๊บจะได้เคารพนบไหว้กลับมา
แต่ถ้าสำนักอำภาวานี่จะใช้ดอกจำปี

ใช่เพราะจำปีนั้นมันจะขึ้นในที่ที่อุดมสมบูรณ์
ก็คือจะมีทรัพย์สมบูรณ์อะไรประมาณนั้น
เป็นที่มาของเหรียญที่ห้อยเนี่ยเขาเรียกเหรียญจำปี

ค่ะแล้ววิธีการไหว้ขอพรองค์ท้าเวสวัน
ที่ถูกต้องจริงเนี่ยค่ะจะเริ่มยังไงคะ?
เราก็จะใช้ดอกกุหลาบเก้าดอกนะฮะ

การไหว้สการะบูชาหน้าท่าน
ใครที่ปรณาตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้ว
ชีวิตนี้ไม่มีคำว่าอับจนแน่นอน

แต่อย่าลืมขอให้เรตติ้งรายการ
พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นด้วยนะครับ

บอกเลยว่าได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
ขอบคุณพี่เจ๋ง มากๆ นะคะที่ สละ เวลา โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณ